ไปต่อกันที่เรื่องของความหึงหวงคุณผู้ชมค่ะ
เป็นความหึงหวงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีผู้ชายเขาพยายามจะเข้าไปล็อกคอชายคนหนึ่ง
เป็นชายที่ทำอาชีพรับส่งน้ำแข็งแล้วกลางตลาดหวังจะเชื่อดคอเขาเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสดนะคะเทศบาลสตึกค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บุรีรัมย์
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุเขาก็ไปเจอกับคนบาดเจ็บ
ชื่อว่านายภัยรัฐรักษรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาเป็นพนักงานขับรถส่งน้ำแข็งของโรงงานแห่งหนึ่งนะคะอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีที่สุรินทร์
ถูกของมีคมเฉือนเฉือนตรงไหนโดนตั้งแต่บริเวณริมฝีปากซ้าย
ยาวไปถึงโหนกแก้มสิบเซนติเมตรอะกู้ภัยบอกตอนนั้นเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ล่าสุดตำรวจสภ.สตึกนะคะ
มีการเรียกคู่กรณีมาสอบสวนเพิ่มเติมทางด้านคนเจ็บนายภารัตเนี่ย
เขาเล่าแบบนี้ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำอาชีพรับส่งน้ำแข็งมาเจ็ดปีนะ
คนในตลาดเนี่ยก็รู้จักกันดีรู้จักหน้าค่าตากันหมด
วันเกิดเหตุไปส่งน้ำแข็งตามปกติระหว่างที่นั่งอยู่ที่รถรับส่งน้ำแข็ง
อยู่ดีมีคู่กรณีปรีเข้ามาล็อกคอแล้วพูดกับเขาประโยคนึงว่า
เมื่อไหร่มึงจะเลิกยุ่งกับเมียกู แล้วหลังจากนั้นเขาถูกล็อกคอทันที
แล้วคู่กรณีชักมีดออกมาตัวเขาเห็นท่าไม่ดีพยายามดิ้นหนีเอาตัวรอด
ทำให้มีดนะคะไปบาดเข้าที่ใบหน้าเขาเย็บไปทั้งหมดสิบสามเข็ม
นายภัยรัฐยอมรับก่อนหน้านี้อะผมยอมรับนะ
ผมเคยมีการจับมือถือแขนของภรรยาของคู่กรณีจริงแต่แต่แต่
สนิทกันแบบเพื่อนไม่มีอะไรเกินเลยค่ะ
ทีแรกเขาจะแทงผมก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าผมก็บอกว่าอย่าอย่า
มีอะไรค่อยค่อยพูดกันรู้จักครับแต่ก่อนเป็นลูกค้าน้ำแข็งอืม
แต่เขาเห็นผมไปวนเวียน เขาก็เลยให้เมียเขาเอาถังถังของชุมพลออก
เอาของบริษัทอื่นแทนเดินผ่านไปก็ถามกันธรรมดา
คือคนรู้จักกันครับแต่ก่อนก็เป็นลูกค้า
ทีนี้คุณผู้ชมอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกนะว่า

ไปดูทางฝั่งของคนก่อเหตุกันหน่อยคนก่อเหตุเนี่ย
ปรากฏทราบชื่อมาว่าชื่อนายยุทธพงศ์เขาเสนะคะ
อายุสามสิบห้าปีเขาก็เป็นพ่อค้านั่นแหละ
เจ้าตัวบอกแบบนี้บอกว่าที่ผมลงมือก็ผมไม่พอใจคนเจ็บนายภัยรัฐนั่นแหละ
เกาะแกะกับเมียผมเนี่ยเมียผมเป็นแม่ค้าขายปลาทูอยู่ในตลาดสด
เอาจริงนะคุณนักข่าวที่ผ่านมาเคยมีคนมาเตือนแล้ว
ผมก็ตัดสินใจคอยจับสังเกตเมียตลอดเวลา
จนกระทั่งอันนี้ตามคำกล่าวอ้างเขานะ
เขาบอกว่าเขาจับได้ว่าภรรยาและผู้ชายก็คือนายภัยรัฐคนเจ็บ

เคยเตือนไปหลายครั้งถึงขั้นกับเปลี่ยนบริษัทน้ำแข็งเจ้าใหม่ก็ทำมาแล้ว
มาสองปีทั้งคู่ไม่ยอมหยุดพฤติกรรมในเรื่องของการเนี่ยแอบคบกัน

ผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
เตรียมคัตเตอร์เอาไว้แล้วไปดักรอนายภัยรัฐคนเจ็บค่ะ
รับตอนแรกผมคิดจะฆ่าเลย
ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ก็เอามาคุยกัน

แต่แต่จังหวะที่มันไปบาดปากนายภัยรัฐอะ
มันเกิดความชุนละมุนค่ะ แล้ววันวันเกิดเหตุพี่ ลูกผู้ชายเนาะอะไรอย่างนี้ได้เนาะ ก็ให้โอกาสเขาไปแล้วผมก็บอกให้โอกาสทั้งสองคนแหละผมให้โอกาสเขาไปแล้ว คือพี่คือพี่จับได้ใช่ไหม ใช่ใช่มีคนมาบอกผมด้วยเขาเขาสงสารผม เพราะผมเคยหยิบ
ยื่นโอกาสให้เขาแล้วผมบอกให้ช่วยให้ฉวยโอกาสนั้นไว้ มันจะไม่มีครั้งที่สองครั้งที่สาม อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหม อย่าครับ อย่าทำบาปนะครับ
ไม่ชาติหน้าครับชาตินี้นะครับ อะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเนอะคุณคิงเพราะว่าความ ผิดมันเกิดขึ้นแล้วอะและอีกคนนึงเขาบาดเจ็บจริงๆอะนะคะก็เป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะครับ